เอาล่ะได้เวลาไปหาของกินอร่อยกันแล้วคุณผู้ชม

ข้าวต้มมัด แต่ว่าข้าวต้มมัดที่ดิฉันพาไปอะโอ้ไม่ธรรมดา
เป็นข้าวต้มมัดไฮโซล้านนา
นี่แค่ชื่อก็ดูหรูหราแล้ว
แต่ว่าราคาจับต้องได้แน่นอน
เพราะฉะนั้นไปดูกันสิว่าข้าวต้มมัดไฮโซล้านนาเนี่ยเป็นยังไง
สามหนุ่มนี้เลยเดินตั้งหน้าตั้งตามาเพื่อ
ต้องนี่เลยนะ อ่านกติกามารยาทก่อน ไปถึง

ไม่ใช่มวย เขาไปซื้อข้าวต้มมัด
เพราะว่านุ่มสามหนุ่มนี้นะคะเขาอยู่ที่ร้านข้าวต้มมัดศิลาดล
ที่นี่เนี่ยเขาเป็นโรงงานผลิตเครื่องเคลือบศิลาดล
แล้วก็เป็นศูนย์ศิลปหัฐกรรมเครื่องเคลือบ
แต่ว่าที่นี่ซ่อนความอร่อยเอาไว้ข้างใน
หลังจากที่คุณเคาะระคังไปแล้วคุณจะเจอแบบนี้

ข้าวต้มมัดไฮโซล้านนา
มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่เลยเจ้า
ครับนี่ค่ะเขาบอกว่า
เป็นข้าวต้มมัดที่อร่อยเด็ดบ่ได้จุนะเจ้า

หน้าตาของข้าวต้มมัดไฮโซก็จะเป็นแบบนี้
นี่คือผ่าออกมาให้ดูเลยนะคุณผู้ชม
หน้าตาน่าทานมากตั้งแต่แบบหั่นออกมา
คุณจะเห็นไหมว่าข้างในมีไส้
แล้วไส้ก็จะมีกล้วยถั่วแดง
มีกล้วยถูกต้องมีถั่วแดงมีธัญพืชต่าง
ใช่แล้วค่ะรสชาติก็อร่อยด้วย

เพราะว่าเขาบอกว่าถูกอกถูกใจลูกค้ากันมากมาย
เขาเรียกกันว่าเป็นข้าวต้มมัดที่อร่อยที่สุดในโลก

จริงเขาเรียกว่าข้าวต้มมัดไฮโซล้านนา

คือคุณทัศนียจาเป็นเจ้าของกิจการหุ้นส่วน
ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดเชียงใหม่เซลาดอน
หรือว่าไฮโซ คนดังประจำ เมืองเชียงใหม่อ๋อ อันนี้งากับ งานี่นี่นี่นี่

ก็จะมีความแตกต่างจากข้าวต้มมัดที่อื่น
ตรงที่เขาจะคัดสรรวัตถุดิบทุกอย่าง
ที่เป็นคุณภาพล้วนเลย
อย่างเช่นข้าวเหนียวเนี่ยต้องใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงู

อันนี้คือดังมากข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะถึงจะอร่อยนะคะ
กะทิก็ต้องใช้กะทิจากใต้ภาคใต้เท่านั้น

เพราะว่ามันเป็นกะทิขาวที่มันมันที่สุด

ส่วนถั่วก็จะใช้ถั่วแดงจากโครงการหลวงที่มีคุณภาพดี
แม้กระทั่งใบตองที่ห่อค่ะ
ยังสั่งปลูกโดยตรงเพราะปลอดสารพิษแน่นอน
ใบตองอินซี นี่ สุดยอดเลยคุณ
แล้วข้าวต้มมัดเนี่ยเวลาแบบข้าวต้มมัดมันจะอร่อยเด็ดที่สุด
เขาบอกว่าคนทำจะต้องมีศีลห้าคุณ

มันจะสะท้อนลงไปถึงในเมนูอาหาร

แล้วก็ไปส่งไปถึงผู้ทาน
กินเข้าไปแล้วบรรลุธรรมเลยไหมฮะ
ไม่เขาอาจจะเหมือนแบบว่าคนทำเขาจิตใจดีไง ค่ะ
คนทานคนได้รับไปเขาจะมีความสุข

คุณต้องนั่งสมาธิก่อนเดี๋ยวดิฉันเอามาให้ทาน
และสำหรับคุณผู้ชมทานได้ทุกท่านเลยค่ะ
ใครที่อยากจะลิ้มลองความอร่อยของข้าวต้มมัดไฮโซล้านนา
อร่อยที่สุดในโลกที่เขาย้ำมาแบบนี้
ไปลองลิ้มชิมรสกันได้ราคามัดละห้าสิบบาทนะ
คือมัดละห้าสิบบาทเนี่ยมัดใหญ่มากคุณเห็นไหม
แล้วข้างในก็มีเหมือนแบบเป็นธัญพืชอะเนี่ย
คือคล้ายกับเมล็ดเจียหรืออะไรอย่างนี้ที่
มันเป็นแบบซุปเปอร์ฟู้ด
มีคุณค่าทางโภชนาสูงมากนะคะ

หรือว่าจะสั่งที่เยอะเอาไปเป็นแบบ
เลี้ยงทานเลี้ยงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ก็รับสั่งนะจ๊ะตั้งแต่หนึ่งร้อยมัดขึ้นไป
ตามไปได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ

เคาะระคังกันที่หน้าร้านก็ไปกันได้

โอ้โหน่าทานมาก
ยิ่งตัดแบ่งครึ่งออกมาแบบนี้แล้ว

ไส้แน่นมากแล้วมีแบบซุปเปอร์ฟู้ดอยู่ในนั้นนะคะ

น่าทานมากคุณลองสวดมนต์ดูเดี๋ยวฉันจะเอามาให้ทาน

มีเบอร์โทรแล้วเนอะลองโทรไปสอบถามนะคะ

เดี๋ยวเอามาให้ทานใจเย็นดิฉันก็ยังไม่มีโอกาสเหมือนกันแหละ